คุณผู้ชมครับเรื่องของร่างทรง
เราเคยทวงถามแล้วก็ถามหาว่าเอ๊ะแล้วหน่วยงานไหน
ถึงจะเข้ามาดูแลเรื่องของร่างทรง
ตอนนี้นะครับทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

ร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าปอทเข้าตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะนะฮะ
แต่ว่ามีเรื่องของร่างทรงหลวงปู่ไต่ฮงกง
ตอนนี้นะครับกลุ่มชมรมคนรักหลวงปู่ไต่ฮงกง
เรียกร้องให้ร่างทรงนี้หยุดการทรงในลักษณะนี้เด็ดขาดเลยนะฮะ
ที่ปรากฏภาพหญิงสาวสวมชุดแดงออกมาทำพิธีบางอย่าง
คล้ายกับบวงสวงเทพเทวดาโดยอ้างตัวว่าเป็นร่างทรงของหลวงปู่ไต่ฮงกง
ทำให้ตัวแทนและสมาชิกกลุ่มคนรักหลวงปู่
กว่า ยี่สิบ คนเดินทางมารวมตัวกัน
ที่หน้าสำนักปฏิบัติธรรมหลวงปู่เสือย่านเอกชัยบางบอนนะครับ
ภายในซอยเอกชัย แปดสิบหก เรียกร้องให้ร่างทรงคนนี้หยุดทรงเป็นหลวงปู่ได้แล้ว
ซึ่งตัวแทนและสมาชิกกลุ่มคนรักหลวงปู่แต่ฮงกงนั้น
ได้มีการพูดคุยเจรจากับกลุ่มลูกศิษย์ของร่างทรงคนดังกล่าว
มานั่งรอบริเวณหน้าสำนักปฏิบัติธรรม
ซึ่งบรรยากาศการพูดคุยเจรจาก็ถือว่าเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยแล้วครับ
โดยลูกชายของร่างทรงยืนยันกับกลุ่มคนรักหลวงปู่นะครับ
บอกว่าหลังจากนี้จะไม่มีการประทับทรงหลวงปู่แล้ว
แล้วก็จะไม่มีการนำไปเผยแพร่ผ่านทางโลกโซเชียลอีกด้วยครับ
มาดูเรื่องของปฏิบัติการนะครับของตำรวจเขาหน่อย
จากกระแสร่างทรงที่เกิดขึ้นในระยะนี้แหละครับ
ทำให้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
มีคำสั่งให้ตำรวจกองปราบร่วมกับตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจปอทเนี่ยนะฮะ
สืบสวนกว่าจับบรรดาร่างทรงที่สวมบทคนทรงเจ้า
หลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านรวมทั้งโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าคนทรงเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่แอบอ้างเบื้องสูง
และมีพฤติกรรมหลอกลวง จนชาวบ้านนั้นตกเป็นเหยื่อศูนย์เงินศูนย์ทองเป็นจำนวนมากครับ
หากพบว่าร่างทรงนั้นมีพฤติกรรมแอบอ้างเบื้องสูง
จะมีการพูดคุยปรับทัศนคตินะให้หยุดพฤติกรรมเช่นนี้
และหากพบว่าเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนจะดำเนินคดีทันทีนะครับ
โดยยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับร่างทรงและทำความเข้าใจกับชาวบ้านด้วย
เพื่อการป้องกันความสับสนที่อาจจะเกิดจากความเชื่อนะครับ
พร้อมกันนี้พลตำรวจโทษธิติราชย้ำว่าต้องการให้ร่างทรงเหล่านี้
พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเพราะบางคนมีการแอบอ้างเบื้องสูง
โดยเน้นให้ตำรวจเข้าไปดำเนินการกับร่างทรงที่มีพฤติกรรมหลอกลวงต้มตุ๋น
แต่ไม่เน้นการดำเนินคดีอาญานะครับ
เว้นกรณีมีผู้เสียหายมาแจ้งความจำนวนมาก
ทั้งนี้ตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาตำรวจกองปราบได้เปิดปฏิบัติการกวาดล้างคนทรงเจ้าอย่างเงียบๆ
โดยได้รวบร่างทรงมาโกนหนวดมาตัดผมมาสยบพลังลึกลับ
เขาบอกแบบนี้ให้กลายเป็นคนธรรมดาธรรมดาอย่างน้อย๓คนแล้วฮะ
และอีกจำนวนหนึ่งยอมถอดร่างกลายสภาพเป็นคนธรรมดา
ตั้งแต่ตำรวจบุกไปถึงกุฏิเจ้าสำนัก
โดยยังไม่มีการดำเนินคดีอาญากับร่างทรงแม้แต่รายเดียวนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมส่งข้อความมาต้องตั้งกระทรวงศัยศาสตร์และเวทมนต์ละมั้ง
แต่ตอนนี้มีหน่วยงานที่เขาดูแลแล้วนะคะ ก็คือทั้งที่กองปราบแล้วก็ปอทนั่นเอง หรือว่า